ประกาศผลโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพัน
เพลงแห่งปี สนับสนุนโดยไฟลาย
ได้แก่ โต๊ะริม นนทนนท์
นนท์อยากจะมาขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลนะครับ
ในสาขาเพลงแห่งปีโต๊ะริมนะครับ
ก็ได้รางวัลนี้มานะครับ
เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ดีให้กับนนท์

ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ตั้งใจทำทุกๆชิ้นงานออกมามาก

ที่สุดแห่งปีนี้เนี่ยก็ยิ่งรู้สึกดีใจมาก
ขอบคุณนะครับแทนทีมงานเบื้องหลังทุกๆท่านที่ทุ่มเทกันมาโดยตลอด
ขอบคุณนะครับทางไทยรัฐนะครับ
ที่มอบรางวัลให้กับคนทำงานนะครับ ติดตามประกาศรายชื่อผู้โชคดี ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง สนับสนุนโดย